จากพระเอกหมอลำเรามาดูพระนางในชีวิตจริงกันหน่อย
บอกเลยนะว่าคู่นี้เขาสวีทหวานกันมาก

จะเป็นคู่ไหนและอย่างไรนั้น

คือรักสายฮาดราม่าขอบรถ

ตาแจ๊สใหญ่แจ้ง

และครั้งนี้พี่แจ๊สไม่ได้มาเล่น
แต่มาเป็นพระเอก
ที่ต้องอุ้มนางเอกในชีวิตจริง

อะงั้นไม่จับคอเอาลองลองอุ้มแบบเหมือนนางเอกของก่อน

มันยังไงคะแจ๊สแปดปีที่แล้วมันยังไงเหรอ
แปดปีที่แล้วเธอแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านี้
โอ้โห รู้เลยว่าพยายามอย่างสุดความสามารถ
จนหน้าแดงเลือดปาดอย่างที่เห็น
ไปไปไปไปไปไปแก้ตัวมาใหม่
แม่แจงให้อภัยอยู่แล้ว
เจ้าแจ๊กริมเจ้า